ในค่ำคืนนี้นั้นจับตาเตือนภัยของเรายังคงเกาะติดเรื่องของฝนครับ
แต่ฝนในวันนี้จะเป็นฝนที่มาดับร้อน
แล้วก็ดับสถานการณ์ภัยแรงในหลายพื้นที่ที่ตอนนี้
กำลังเผชิญกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว
หลายฝ่ายให้ความสำคัญแล้วก็จับตามองอยู่
ก็คือการก่อตัวของพายุเหมือนเขตร้อน
ลูกใหม่ที่จะเกิดขึ้นในบริเวณมหาสมุทรอินเดีย

การเคลื่อนที่จะมีทิศทางไปทางไหนบ้าง
วันนี้จับตาเตือนภัยเราจะมาจับตากันนะครับ

พายุหมุนเข็ดร้อนที่จะมีการก่อตัวขึ้น

เราจะมีชื่อเรียกว่าพายุไซโครนครับ

บริเวณอ่าวเบงกอถ้าหากเราพิจารณาแล้ว

ในบริเวณดังกล่าวครับจุดดังกล่าวนั้น
อยู่ในบริเวณทางทิศตะวันออก
ของศรีลังกาครับหลังจากนี้

ความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้นจะมีการ

จนกลายเป็นพายุหมุนเข็นร้อนเกิด
ขึ้นได้ในบริเวณดังกล่าวมีการคาดการณ์ดังนี้นะครับ

จะมีการเคลื่อนที่เรียบชายฝั่งบริเวณ
ทางทิศตะวันออกของประเทศอินเดียครับ
หลังจากนั้นในช่วงวันที่ยี่สิบ

เคลื่อนที่ไปบริเวณบนชายฝั่ง
แนวรอยต่อระหว่างบังกลาเทศ

แน่นอนครับช่วงที่ขึ้นฝั่งแบบนี้

เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราก็จะสามารถ
ช่วยเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติ
ต่างทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกได้
นี่คือหนึ่งความหวังสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่เราต้องเฝ้าจับตามองต่อไป
อีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้หลายคนกำลังเฝ้ารออยู่

ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นในช่วงปลายสัปดาห์หน้า
เป็นอย่างไรเราจะไปติดตามเรื่องนี้กันกับคุณดิตรดาวิชัยดิตครับ

เกษตรกรหลายคนนับวันถอยหลังเข้าสู่ฤดูฝนทุกวินาที
เพราะภัยแล้งที่ยาวนานติดต่อกัน สอง ปีแล้ว
สร้างความเสียหายให้กับพืชผลทางการเกษตร
และก็เป็นข่าวดีเมื่อนายวัญชัยศักดิ์อุดมชัย
อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่า
ฤดูฝนในปีนี้จะมาถึงในสัปดาห์หน้า

เพราะจากการสังเกตร่องมรสุมและแผนที่อากาศพบว่า
ปัจจัยของฤดูฝนเริ่มก่อตัวขึ้น
โดยคาดว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
จะเริ่มพัดพาความชื้นจากทะเลอันดามัน

และร่องมรสุมจะเคลื่อนตัวตั้งฉาก
ในช่วงครึ่งหลังของฤดูฝนนะครับ

โดยเฉพาะเราคิดว่ามากกว่าปกตินะครับ

ซึ่งก็เป็นข้อดีก็คือจะมาช่วยเรื่องของความแห้งแล้งลงไปได้นะครับ
แต่ก็คงไม่มากมายถึงขนาดที่จะท่วมอย่างปี
ห้าสี่ เพราะว่าปีนี้ปริมาณน้ำในอ่างในเขื่อน
เรายังสามารถกักเก็บได้อีกเยอะนะครับ
นายวันชัยกล่าวต่อว่าในช่วงต้นฤดูฝนนี้จะมีพายุเคลื่อนเข้ามาช่วยเติมน้ำเหนือเขื่อน
และจากการสังเกตมีแนวโน้มสูงมาก
และในช่วงปลายฤดูฝนนี้จะมีน้ำมากโดยเฉพาะปลายปีในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม
ดังนั้นเกษตรกรควรเตรียมพื้นที่กักเก็บน้ำให้พร้อมที่จะรอรับน้ำฝนที่กำลังจะมาถึง
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
และนี่ก็คือคำยืนยันจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ฝนเมืองไทยมาแน่นอนภายในเดือนนี้มาดับร้อน

ดังนั้นช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่างการผลัดเปลี่ยนฤดูการดูแลรักษาสุขภาพ
รวมไปถึงการดำเนินชีวิตต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ